มาดูเหตุการณ์เรื่องนี้เขาบอกว่าทำเป็นครอบครัว

เขาเรียกว่าโจรพ่อแม่ลูกสี่คน
เวนขี่รถจักรยานยนต์ไปสั่งของร้านของชำ
หลายหมื่นคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเขาสั่งไป

แต่ภาพเนี่ยมันจับภาพไว้ได้ไงเนี่ยฮะ

ลูกเข้าไปสั่งของแบบนี้นะครับ

บันทึกภาพคนร้ายที่มาเป็นครอบครัว
คนเลยครับพ่อแม่ลูก

ศิรารมสองตำบลบางสมัคร

ก่อนจะเอารถไปจอดห่างจากร้าน
เพราะว่าเขาจะเลี่ยงกล้องวงจรปิดนะครับ

เดินมาสั่งของพร้อมกับลูกชาย
ส่วนตัวแม่อุ้มลูกสาวลงมาจากรถด้วย
ทำทีเป็นโอ้ยวุ่นวายนู่นนี่นั่นอยู่นะฮะ

เขาเรียกว่าล่อความสนใจออกไปนะฮะ
พยายามให้นางมงคลจันทรักษา

นายธนาจันทรักษาลูกชายเจ้าของร้าน
เขาจับตาดูพฤติกรรมอยู่
จับตาดูคือมองอยู่ห่าง

พยายามเอาเจ้าของร้านออกจากจุดที่วางเงิน

พฤติกรรมของฝ่ายชายสั่งของสองหมื่นหกนะคุณผู้ชม
ให้ร้านไปส่งของแต่ว่าไม่บอกสถานที่

บอกว่าให้ไปเก็บปลายทางสองหมื่นหกค่ะ
พอสั่งเสร็จนางมงคลเจ้าของร้านก็ให้สามีและลูกชาย
นำของไปขึ้นรถที่เตรียมเอาไว้ไปส่ง

ระหว่างนั้นคนร้ายบอกว่าให้ไปส่งที่ป้อมตำรวจบางพีน้อย
เพราะกำลังมีการจัดงานเลี้ยงอยู่
แต่ว่าสามีคือสามีของเจ้าของร้านเขาเกิดเอกใจขึ้นมา
เพราะสินค้าบางอย่างไม่สามารถส่งข้ามเขตได้
ตัดสินใจขับรถกลับไปที่ร้าน
อันนี้เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าของบางอย่างมันส่งข้ามเขตไม่ได้
สำหรับพ่อแม่ลูกสี่คนนี้จะตะเวนก่อเหตุแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกนะทำมาแล้วหลายครั้ง
ทางร้านก็แจ้งความร้องทุกข์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว